ท่านผู้ชมครับยังจำเก่งเกียร์อาได้ไหมฮะ
คือคดีของเขาก็ไม่นานเกินไปหรอกนะครับ
แต่ทีนี้มันมีกรณีที่เขาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ดราม่ากันล่าสุดเนี่ย
อันนี้เป็นคลิปตอนเกิดเหตุนะ
ตั้งแต่ช่วงเจ็ดมีนาคมนะครับ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ ค่ะ
ดีเจเก่งนะฮะหรือว่านายพัทรศักดิ์เทียมประเสริฐ
ตอนนั้นอายุ สามสิบห้า ปี ปัจจุบันอายุ สามสิบแปด นะครับ
ก็ ขับรถแล้วก็ขับรถกระบะไปนะฮะ
ไปเจอรถคู่กรณีที่กลางถนนเนี่ย

แล้วพอมีคนเขามาถ่ายคกถ่ายคลิปอะไรพวกนี้

คนเอาคลิปมาเปิดเผยก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องเนี่ยโอละพ่อ
ชนจนทับขึ้นไปบนรถอีกคันนึง
ถึงขั้นถูกเปิดเผยพฤติกงพฤติกรรม

แล้วก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีนะครับ
คือคดีในศาลชั้นต้นและสารชั้นอุทธรณ์เนี่ยนะฮะ
คือตอนสารชั้นต้นสารพิพากษาจำคุกเป็นเวลาเจ็ดเดือน
แต่ว่าให้การรับสารภาพก็เลยบรรเทาโทษลดโทษลงกึ่งหนึ่ง
เหลือจำคุกสามเดือนสิบห้าวันนะฮะ
แต่ว่าเป็นพฤติการ ที่มีความร้ายแรงในการก่อเหตุบนถนนสาธารณะในเวลากลางวัน
ไม่มีเหตุให้รอการลงโทษแล้วก็ให้เพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีวิต
แล้วก็ริบรถกระบะคันดังกล่าวที่ก่อเหตุด้วย
ชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้เสียหายด้วยนะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ
จ่ายค่าเสียเวลาวันละสองร้อยห้าสิบบาทรวมสี่สิบห้าวัน
เก่งพัทรศักดิ์ตอนนั้นเขาก็เลยได้ฉายาว่าเก่งกีอาร์ ค่ะ
เพราะว่าเขาเกียร์ถอย ใช่เกียร์อาไปอย่างนั้นนะครับ
ก็ยื่นอุทธรณ์นะฮะยื่นอุทธรณ์ยี่สิบสามพฤศจิกายนห้าเก้านะครับ
สารอุทธรพิพากษาเปลี่ยนโทษจำคุกนายเก่งพัทรศักดิ
เป็นกักขังสามเดือนสิบห้าวัน
แล้วก็นอกนั้นก็เป็นไปตามคำพิพากษาสารชั้นต้น
โดยเฉพาะเรื่องการให้เพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีวิต

เขาไปโพสต์โซเชียลไงโพสต์เฟซบุ๊ก
ใช่ไหม แล้วก็โชว์ใบขับขี่แบบนี้ค่ะ

เขาโชว์แล้วเขาโพสต์ข้อความว่าอย่างนี้ครับ

คุ้มค่ากับการรอคอยสองปีแปดเดือน
ใครดีกับเราเราก็จำ
เลวกับเรารอดูผลกรรมมันครับ

ไหนว่าสารเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีวิต
แล้วทำไมถือใบขับขี่ตลอดชีวิตอยู่ในมือ

ใช่ตกลงมันยังไงกันแน่
เราตรวจสอบไปแล้วนะครับตกลงนะครับ
ทางนายกมลบุรณพงศ์รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกบอกว่า
นายเก่งพัฒระศักดิ์เทียมประเสริฐ
หรือว่าดีเจเก่งวัยสามสิบแปดปีในปัจจุบันเนี่ย

ได้มาขอคัดสำเนาใบรับรองผลอ่า
ได้คัดสำเนาใบรับรองผลคดีถึงที่สุด

ของกลางก็คือใบขับขี่ตลอดชีวิต
กรมการขนส่งทางบกยึดเอาไว้
นี่เขาเอาสำเนาของศาล

มาขอคัดมาเพื่อจะมาขอคืนของกลางนะครับ

เมื่อมายื่นที่กรมการขนส่งทางบกเพื่อขอคืนของกลาง
ก็คือใบขับขี่นะฮะที่กรมการขนส่งทางบกยึดเอาไว้

ก็คืนใบขับขี่ให้กับในเก่ง
แต่เนื่องจากใบขับขี่เดิมที่เป็นใบขับขี่ตลอดชีวิต

กรมการขนส่งทางบกก็เลยออกใบขับขี่รูปแบบสมาร์ทการ์ดให้แทน
หลังจากนั้นเจ้าตัวก็เอาไปโพสต์อวดลงในสังคมออนไลน์
ทีนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
กรมการขนส่งทางบกก็เลยไปตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ใหม่ฮะ

ตอนแรกคืนให้เลยออกใบแบบสมาร์ทการ์ดให้ด้วย
ปรากฏว่ากรมการขนส่งทางบกยังไม่เคยได้รับแจ้งผลคดี
คำพิพากษาของสารแขวงพระนครเหนือ
ที่เป็นคดีถึงที่สุดอย่างเป็นทางการอะไรเลย
ก็เลยตรวจสอบข้อเท็จจริงในเบื้องต้นไปยังศาลนะฮะ
ซึ่งปรากฏว่าสารแขวงพระนครเหนือ
ท่านไม่ได้มีการให้คงให้คืนอะไรนะครับ
และก็มีคำพิพากษาเรื่องการเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่
ตามคำพิพากษาของศาลทั้งชั้นต้นและสารชั้นอุทธรณ์
แล้วสารก็ต้องรอสารดีกาอีกสารหนึ่ง
เพราะว่าคดียังไม่สิ้นสุดเก่งเกียร์อาเขายื่นดีกาไปด้วยไง
ก็ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของสารดีกา

คัดใบรับรองผลคดีถึงที่สุด
ของสารแขวงพระนครเหนือมายื่นกรมการขนส่งทางบก
เนี่ยฮะก็เอาเป็นว่า
ทางกรมการขนส่งทางบกนะครับตอนนี้
บอกว่าในเก่งยังไงก็ต้องถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีวิตนะครับ

ก็คือในเก่งจะต้องส่งคืนใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีวิต

ส่วนการเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีวิตเนี่ย
ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมาทำใบขับขี่ไม่ได้อีก
ทำได้แต่ต้องพ้นระยะเวลาสามปีก่อนนะ
แล้วก็ค่อยมายื่นขอใบขับขี่ใหม่
แต่ทีนี้ก็จะได้แบบชั่วคราวแล้ว
ต้องต่ออายุแล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่มีขับขี่ตลอดชีวิตแล้ว

ก็คือต้องมีคำพิพากษาของศาลถึงที่สุด

ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาไปเอาคำพิพากษาถึงที่สุดตรงจุดไหนมา
เพราะว่ากรมการขนส่งทางบกเขาเช็คไปทางศาลเนี่ย
ก็ยังมีแค่เป็นคำพิพากษาเบื้องต้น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
ครับ ใช่ ก็ต้องเพิกถอนนะคะ เนี่ยค่ะ
ก็มาถือโชว์แบบนี้ก็เป็นเรื่องอะค่ะ